คือตอนนี้ผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยดูเหมือนว่าเขาต้องปรับตัวเรื่องป้ายหาเสียง

จะเอาแบบยุคก่อนสมัยก่อนป้ายใหญ่ขวางทางเดินบทบังทัศนียภาพบทบังสายตาของผู้คนไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะว่าเสียงวิจารณ์เยอะจริง
นี่ล่าสุดวันนี้นะฮะดรเอ๊นะครับคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ
ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์หมายเลขสี่
เปิดตัวป้ายหาเสียงรูปแบบใหม่ ค่ะ
นี่นะฮะของดรเอ๊นะครับทุกผู้ชมครับ
ติดเสาไฟฟ้าในพื้นที่แคบแบบพับได้สามด้าน
คุณชัชชาติก็ทำมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะ
มีท่านอัศวินนี่ก็ทำนะครับนี่ดรเอ๊นะฮะจากประชาธิปัตย์นะครับ
หมายเลขสี่นะฮะเปิดตัวรูปแบบใหม่ติดเสาไฟฟ้าแบบไม่ไปเกะกะขวางทางใครเลย
นี่นะฮะ โอ้โหแต่ว่าบางคนนี่เขาบอกว่ายุคนี้สมัยนี้ไม่ต้องใช้ป้ายหาเสียงกันแล้วนะคุณเขียนมาสอน
เสียงตามทางเดินตามตึกตามถนนหนทางมันสิ้นเปลืองด้วย

แฟนคลับคุณลสนาที่ไม่เห็นป้ายหาเสียง

เพราะสมัยนี้ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว

ไม่ต้องมีป้ายขนาดใหญ่ให้มันสิ้นเปลือง
ถือของดิฉันนะคะ เราก็สามารถมีป้ายนะคะ เข้ามาดูเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะคะ เลือกรสนาเป็นผู้ว่ากทมกาเบอร์เจ็ดค่ะ ไม่มีป้ายตามถนนนะ อ่าท่านผู้ชมครับคุณวรัญชัยโชคชนะเชื่อว่า ค่ะ
คอการเมืองต้องจำกันได้ ป้ายหา ค่ะ
นี่ทุกยุคทุกสมัยนี่ลงผู้ว่ากอทมมาเจ็ดครั้งนะ
ไม่รวมสอสอนะคุณเขียนมาสอน

ป้ายยังเหมือนเดิมครับนี่เป็นป้ายลักษณะแบบนี้
เอาปากกาเมจิกเนี่ยเขียนไปนี่แหละ

นะครับคุณวรรณชัยโชคชนะ

ขาป้ายนี่ยังยืมเพื่อนมาอยู่เลยนะเนี่ย

อันนี้ก็เป็นแนวของคุณวรรณชัยนะครับ

อันนี้ไม่ได้ลงสมัครผู้ว่ากอทมนะฮะ

แบบล้อเลียนป้ายหาเสียงของผู้
กอทมนี่ อันนี้ กินทันที แบบแบบคุณสกลทีใช่ไหม นี่ฮะอันนี้กินทันทีนะเลือกโดนัทครัวซองเป็นของตบท้าย
อร่อยชัดทุกรสชาติ

หิวบ่อยความอร่อยต้องไปต่อโปรดเลือกเนื้อแท้เบอร์เกอร์ต้อง
ป้ายหนึ่งนะฮะพร้อมชนทุกปัญหาเพื่อลูกค้าเนื้อแท้ พร้อมชน
นี่ก็โซโลแกนของคุณวิโรธเลยจากก้าวไกลอ่า
เลือกผู้ว่ากอทมนะฮะเรื่องเลือกตั้งผู้ว่ากอทมนี่อยู่กับ
ไทยรัฐทีวีนะฮะ ทุกช่วงข่าวของเราเนี่ย ไปจนถึงวันเลือกตั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาคม เดี๋ยวค่อยๆ เพิ่มความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ค่ะ